คุณผู้ชมคะตำรวจสมุทรปราการค่ะ
ไปจับคนร้ายที่ก่อเหตุลักษัพตามบ้านหรู
ไปจับคนร้ายรายนี้ได้ที่คอนโดมิเนียมซอยสุขุมวิทร้อยสามนะคะ
ของกลางที่คนร้ายขโมยไปได้เนี่ย

แค่ของกลางเยอะอย่างเดียวเนี่ยมันก็น่าตกใจแล้วนะคะ
แต่ไปเจอโพยเป็นจดหมายแล้วก็เขียนรายละเอียดเนี่ย

เขียนรายละเอียดเกี่ยวกับบ้านหรูที่เตรียมจะไปก่อเหตุลักษัพ
บ้านของใครอยู่ซอยไหนเก็บทรัพย์สินไว้ที่ไหน
เจ้าของบ้านจะไม่อยู่วันไหน เฮ้ย
ถามว่าเอามาจากไหนเนี่ยไอ้โพยเนี้ย

เพื่อนในคุกเคยก่อเหตุขโมยของที่นั่น
เขียนโพยมาให้ว่าอ๋อเวลาจะไปขโมยที่บ้านหลังนี้ต้องไปตอนไหน
อยู่ตรงไหนเวลาไหนมีของอยู่ตรงไหนบ้าง
คือพวกหัวขโมยที่เคยเข้าบ้านแต่ละหลัง
แล้วถูกจับติดคุกแล้วไปคุยกันในคุกให้ข้อมูลกันในคุก
เดี๋ยวเราให้ข้อมูลนาย บ้านหลังนี้เราเคยเข้า
เจ้าของไม่อยู่กี่โมงอยู่แบบไหนอะไรยังไง
มันมีแบบนี้ด้วยคุณผู้ชม
ตำรวจชุดสืบสวนสพบางแก้วค่ะ
จับนายบัวหลวงวังคีรีอายุสี่สิบแปดนะคะ
คอนโดมิเนียมในซอยสุขุมวิทย์ร้อยสามบางนา
ของกลางหกสิบกว่ารายการทองคำแท่งน้ำหนักสี่สิบบาท
นาฬิการูสร้อยคอเพชรธนบัตร

เป็นผู้ต้องหาตามไหมจับสารจังหวัดสมุทรปราการ
เป็นความผิดฐานลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
และอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าที่น่าตกใจก็คือ
กระดาษที่คุณผู้ชมเห็นภาพไปเมื่อสักครู่ยี่สิบกว่าใบ
เขียนด้วยลายมือให้รายละเอียดเกี่ยวกับบ้านที่
เตรียมจะไปก่อเหตุมีแผนที่มีรายละเอียด
มีสถานที่ตั้งบ้านทรัพย์สินอะไรอยู่ตรงไหนบอกหมดเลย
มีบ้านของอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรวมอยู่ด้วยนะคะ
โพยเขียนเลยอะจริงมิ้วว่าไม่ควรจะอ่านรายละเอียดรู้ไหม
เพราะเดี๋ยวคนอื่นเตรียมจะไปก่อเหตุแล้วทำไงอะ
ไปก่อเหตุต่อเดี๋ยวเราไปไวเลยนะคะ
เขาบอกเลยว่าเก็บทรัพย์สินตรงไหนบ้านอยู่ตรงไหน
มีอะไรอยู่บ้างเจ้าของบ้านไม่อยู่วันไหน
จังหวัดสมุทรปราการเป็นการสอบปากคำผู้ต้องหาด้วยตัวเองเลยเดี๋ยวฟังเสียง
ค่ะ นี่บ้านอดีตผบตรมึงก็จะเอาด้วยเหรอเอ้ยคุณก็จะเอาด้วยเหรอ ไม่ไม่คิดนะไม่คิดแต่เพิ่มจดแล้วผมก็ลอกมาแล้วก็เลย มันลอกมาก็จดมาก็ติดมา เหรอ

ผมก็รู้ครับ จะเอาด้วยเหรอ
เขามีการพูดถึงบ้านของอดีตผบตรท่านหนึ่ง

ปากคำเพิ่มนะคะและเจ้าตัวก็รับสารภาพ

กลับไปอยู่บ้านที่พิศนุโลกตกงานไม่มีเงิน

หมู่บ้านหรูในอำเภอบางพลีสมุทรปราการ
ได้มาทั้งเพชรทั้งทองคำ แท่งทั้งเงินสด เยอะมาก แล้ว ยังไงเอา ไปเอาไป ธนาคาร
ตั้งใจว่าจะเอาทรัพย์สินที่ได้มาไปขายเอาเงินไปซื้อแท็กซี่
จะได้ขับแท็กซี่หาเลี้ยงชีพอยากมีอาชีพสุจริตธรรม

ก็ใช่ไงพี่อุ๋ยแล้วมาก่อเหตุคดีซ้ำซ้อนทำไมอะ
เขาบอกว่าก็เขามีประวัติติดคุก
ไปเช่าแท็กซี่หางานทำแบบสุจริตคงไม่ได้ละมั้ง
ไปขโมยเพื่อจะหาเงินไปซื้อแท็กซี่ ซื้อรถมาขับอย่างนี้
โอ้โหส่วนกระดาษลายแทงรายละเอียดของบ้านต่าง

เพราะว่าตอนติดคุกในคดีรักทรัพย์เพื่อนร่วมคุกเล่าให้ฟัง
จดไว้เพื่อนแต่ละคนที่อยู่ในคุก
เคยไปลักทรัพย์บ้านหลังนั้นมาแล้ว
พ้นโทษออกมาก็เลยเนี่ยไอ้รายละเอียดที่จดเอาไว้เนี่ย
ก็มาก่อเหตุแต่ยังไม่ทันได้ไปก่อเหตุ
บ้านอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ได้ข้อมูลมา
จากเพื่อนในคุกยังไม่ทันได้ไปก่อเหตุที่บ้านหลังนั้น

เห็นว่าเรามีรายละเอียดของบ้านด้วยใช่ไหมคะว่าอะไรอยู่ตรงไหน ไม่ไม่มีครับไม่มีไม่มีครับรายละเอียด ไอ้บ้านหลังที่เข้านี่ไม่อยู่ไม่อยู่ในโพยที่จดมาใช่ไหม ไม่ไม่ไม่มีอยู่อันนี้เอ้พวกนั้นพวกเพื่อนผมจดกันอยู่ที่เคยอยู่ในเรือนจำ

ตำรวจนำตัวนายบัวหลวงผู้ต้องหา
ชี้ทรัพย์สินของผู้เสียหายบางส่วนที่ยึดมาได้นะคะ
บางรายการนำไปจำนำแบ่งเป็นสามร้านสี่รายการ
มูลค่ากว่า สามแสนบาทค่ะ

เอกมงคลอ่อนแก้วผู้กำกับการตำรวจภูธรบางแก้วบอกว่า
ผู้ต้องหาเคยถูกจับคดีลักทรัพย์หลายท้องที่เลย

ดังนั้นตอนนี้ไม่เชื่อคำให้การของผู้ต้องหาว่าวางแผนก่อเหตุเพียงคนเดียว
ส่วนที่ผู้ต้องหาอ้างว่าได้ข้อมูลบ้านหรูมาจากในเรือนจำ
อาจจะต้องการตัดตอนคนร่วมขบวนการหรือเปล่า
อันนี้ตำรวจบอกอย่าเพิ่งไปฟันทงนะ
ว่าไปได้ข้อมูลมาจากเพื่อนร่วมเรือนจำเพื่อนร่วมคุกเนี่ย

เพราะว่าจะตัดตอนคนอื่นที่ร่วมขบวนการไง

กระดาษเขียนลายมือผมได้ข้อมูลมาจากเพื่อนในเรือนจำ

คือตอนที่อยู่ในเรือนจำเนี่ย
ผมว่าเจ้าหน้าที่เขาคงไม่ให้มีปากกา ที่จะเขียน
เขาบอกเขาจำจากที่เพื่อนเล่าแล้วก็จดเอาไว้
แล้วต้องหาโอกาสมาจดเวลาที่จะมาขอปากกาเจ้าหน้าที่ในการ
ซึ่งปกติเขาจะให้เขียนจดหมายหาญาติได้ใช่ไหม
แต่บางทีเจ้าหน้าที่ก็จะมีการเซ็นเซอร์อยู่นะ
แต่ตำรวจบอกว่าอย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อคำให้การของผู้ต้องหานะ
ว่าโอ้ยไปได้ข้อมูลกันมาจากในเรือนจำเพื่อที่จะมาก่อเหตุเนี่ย

ซัดทอดไปที่เพื่อนร่วมขบวนการในการก่อเหตุลักษัพในครั้งนี้หรือเปล่า
ทีมข่าวของเราก็ไปที่ที่พักของผู้ต้องหาแถวบางนานนะคะ

เพื่อนข้างห้องบอกกับทีมข่าวว่ามีผู้ชายสองคนมาเช่าห้องนี้

ก็ดูพฤติกรรมไม่ได้ผิดปกติอะไร
เมื่อวานนี้มีผู้ชายหลายคนมาเคาะห้อง
พอเปิดประตูชายกลุ่มนั้นเข้าไปในห้องอยู่นานเลย
แล้วก็มีการคุมตัวนายบัวหลวงผู้ต้องหาออกไปจากห้อง
นี่นะคะ ก็ยอมรับว่าตกใจมาก
ว่านี่คือผู้ต้องหาก่อเหตุลักษัพแล้วอยู่ห้องติดกันเลย